ที่เรื่องนี้กันหน่อยนะฮะที่มีเพื่อนบ้านเขามีปัญหาทะเลาะกันถึงขั้นกับตบตีกันที่ชนบุรีนะ
จำได้ใช่ไหมมีคลิปออกมาก่อนหน้านี้คุณป้าใส่เสื้อสีชมพู
นักข่าวเราลงไปหาทั้งสองฝ่ายทั้งสองป้าไปฟังจากปากทั้งสองป้าว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเราไปเจอคุณป้าคนนี้ก่อนคือในคลิปที่เราเห็นเมื่อวานเนี่ยคือคุณป้าใส่เสื้อสีชมพูไปยืนทะเลาะกับเพื่อนบ้านอยู่
ขออนุญาตใช้เป็นชื่อนามสมมติแล้วกันคุณป้านง นะฮะ ทีนี้เขาบอกว่าเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะโอเคล่ะเขายอมรับเขาไปคุยกันกับคู่กรณีตามภาษาเพื่อนบ้าน นะไปคุยเรื่องที่ตัวเองเนี่ยผ่อนบ้านไม่หมดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคู่กรณีเอาเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนบ้านคนอื่นฟังเหมือนไปนินทาเขาเขาก็ไม่พอใจก็เลย ไม่ได้ไป
ของที่ร้านนั้น หกถึงเจ็ด เดือนแล้ว จนกระทั่งวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีรองประธานหมู่บ้านไปบอกว่าเขาน่ะค้างค่าส่วนกลางเอาไว้ไม่ยอมจ่ายไปทวง สุดท้ายเป็นความเข้าใจผิดคือจำเลขที่บ้านผิดก็เลยอะต่อว่าต่อขานกันไปอืม
ตัวเองจ่ายหมดแล้ว ทีนี้คนที่ไปเก็บเงินก็ขอโทษขอโพยเรื่องนั้นจบไปแล้ว แต่เขาบอกว่าไอ้เรื่องเนี้ยฝ่ายคู่กรณีเอาไปจับกลุ่มนินทาไปเมาส์กับเพื่อนบ้านคนอื่นต่อเขาก็เลยทนไม่ไหวก็เลยเดินไปถามว่าเมื่อไหร่จะเลิกนินทาสักที สุดท้ายทะเลาะกันถึงขั้นกับนู่นนะฮะไปเคลียร์ที่โรงพักแล้วครั้งหนึ่งนะจนค่ะ อืม ล่าสุดเนี่ยก่อนที่จะ
คู่กรณีพูดขึ้นมาเหมือนแขวะว่าทำบุญล้างสวยซะหน่อยอ่าทำบุญบ้านล้างสวยซะหน่อยก็เลยแบบเอ้มมาแขวะฉันทำไมก็เลยเดินไปถามก็เลยปรากฏเป็นคลิปภาพที่เราเห็นกันไปก็มีการทะเลาะบ่อแว้งกันลงไม้ลงมือกันไปนะฮะสุดท้ายวันนี้นักข่าวเราถามว่าเอาแล้วคุณป้าจะเอายังไงคุณป้าก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดที่มีป
ไปแจ้งความสพดอนหัวล่อเลยจะเอาผิดกับคู่กรณีนะที่ไปให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนแบบไม่เป็นจริงใส่ร้ายบิดเบือนเหมือนเป็นการประจานครอบครัวเขาทั้งทั้งที่เขาก็ยอมย้ายออกจากหมู่บ้านมาแล้ว
ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปนะเอาเป็นว่าคุณป้าเขาแจ้งความไปแล้ว
ทีนี้ไปฟังอีกฝ่ายหนึ่งคู่กรณีกันหน่อยคุณป้าที่เป็นเจ้าของร้านขายของชำ
ยืนยันกับนักข่าวว่า ป้าไม่เคยนินทาเลยนะไม่ได้จับกลุ่มนินทาเลย
ที่บอกว่าทำบุญบ้านแล้วไปแขวะว่าทำบุญบ้านล้างสวยป้าไม่ได้พูด
ฝ่ายนั้นคิดไปเองแล้วก็มาเดินไล่ด่าชาวบ้านทั้งซอยเลย
คนไปซื้อของยังถูกด่าด้วยซ้ำไปแล้วที่สำคัญที่ผ่านมาก็มีปัญหาบ่อย
แต่ครั้งนี้ทนไม่ไหวก็เลยเอาคลิปออกมาแฉเพื่อให้รู้ว่า
ไม่ควรจะทำแบบนี้กับใครนะครับ
ป้าไม่ได้พูดเลยเออมันใส่ไฟป้าเอาจริงจริงหนู
เขานั่งกันอยู่นี่เต็มเออไปด่าเขากาดหมด
มันทะเลาะกับป้าก็คือทะเลาะกับป้ามันอย่ามากาดกาดด่าทั้งสอง
อืมแล้วเราแล้วเราไปพูดแบบว่าทำบุญล้างซวยจริงจริงไหม
ไม่ได้พูด เออ ป้าไม่ได้พูดทำบุญล้างสวย
เอาเป็นว่าเราฟังความทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะฮะจริงก็อยากจะให้จบโดยที่ไม่อยากให้มีปัญหากันแล้วกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วแบบคือบ้านมันก็ไม่ใช่เงินน้อยนะ
ก่อนกว่าจะซื้อมานะคะจริงก็อยากให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข